ขอบพระคุณครับท่านประธานผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ พรรคเพื่อไทย
จากจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะวิปฝ่ายค้านครับ ท่านประธานครับ
นี่เป็นปัญหาที่ผมได้เรียนสอบถามท่านประธานเมื่อวานในช่วงเช้า
นะครับนั่นก็คือการถามกระทู้สดซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ผมเรียนท่านประธานเลยครับ เห็นช่องครับศพช่องแล้ว
ว่าเรื่องสำคัญเรื่องเดือดร้อนของประชาชนเช่นท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเมื่อสักครู่เนี่ย
เรื่องปัญหาราคาข้าวเนี่ย พอมันยังร้อนก็ยังไม่ต้องมาตอบ
ก็ดึงไปก่อน ก็หาเหตุมาผัดผ่อน สัปดาห์หน้า
ถ้ามันยังร้อนอีกก็ผลัดผ่อนไปอีกนะครับเลื่อนไปเรื่อย
ในขณะที่การถามกระทู้ของสมาชิกเนี่ยสัปดาห์หนึ่งข้อบังคับ
กำหนดให้สามครั้งสามข้อ วันนี้โดนเลื่อนสามกระทู้
หมายความว่าสิทธิ์ของคำถามของปัญหาของประชาชนที่จะเข้าสู่สภาเนี่ย
หายไปสามครั้งครับ ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับ
เรื่องทั้งสามเรื่องที่เพื่อนสมาชิกจะถามรวมถึงเรื่องของท่านกรณิต
จากฝั่งรัฐบาลด้วยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ถ้าครั้งหน้านะครับสัปดาห์หน้าในวันพฤหัส
เรายื่นกระทู้ได้แค่สามกระทู้ต้องมาเสนอใหม่ สิทธิ์ก็หายไป
ผมเรียนถามท่านประธานครับอย่างนี้สัปดาห์หน้าผมถามหกกระทู้
สดด้วยวาจาได้หรือไม่ ผมเรียนท่านประธานนะครับ
สัปดาห์หน้าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าท่านประธานจะอนุญาตหรือไม่
เพราะว่าผู้อนุมัติไม่ใช่ท่านประธานนะครับเป็นรองประธานท่านที่สอง
แต่ผมเรียนอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าสิทธิ์โดยเฉพาะของฝ่ายค้านสองกระทู้เนี่ย
สัปดาห์หน้าไม่ได้ถามสี่กระทู้ ผมใช้ข้อบังคับการประชุมข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
ของดเว้นข้อบังคับเพื่อให้ถามกระทู้ได้สี่กระทู้แน่นอนครับถ้าสัปดาห์หน้าไม่ได้อีก
ไม่มีคนมาตอบอีกสัปดาห์ถัดไปผมจะใช้ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสี่
งดเว้นข้อบังคับการประชุม ขอให้มีการถามกระทู้ได้หกกระทู้
จะเลื่อนมันไปอย่างนี้จะเพิ่มพอกหางหมูให้รัฐบาลเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญ
เมื่อรัฐบาลไม่ให้ความสำคัญกับสภา เพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่ท่านกมลศักดิ์ถามว่า
แล้วสภาจะดำเนินการอย่างไรจะหากลไกอย่างไร ผมเรียนเลยครับ ครับ
ไม่มีคอรมอไม่มาตอบท่านประธานสภาจะไปบีบคอเขาให้มาตอบเขาก็ไม่มา
แต่ผมจะใช้กลไกของฝ่ายค้านครับ ท่านเตรียมองค์ประชุมตลอดเวลาแล้วกันครับ
ถ้าแค่เรื่องกระทู้ถามสดด้วยวาจาเนี่ยไม่มาตอบเนี่ย
ก็เตรียมองค์ประชุมกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ จะดูซิว่าจะมาตอบหรือเปล่า
ครับขอบคุณครับ ครับ ก็เป็นหน้าที่เราทุกคนนะครับ
ที่จะต้องมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาไม่ว่าฝ่ายค้านรัฐบาล
มีหน้าที่ในการรับผิดชอบร่วมกัน อย่างที่ผมได้เรียนนะฮะ
ในระบบนี้เนี่ย ปกติเนี่ย ถึงแม้จะเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน
แต่ในระบบนี้เนี่ย รัฐบาลจะเป็นได้ต้องมีเสียงข้างมาก
จึงต้องดูแลเสียงข้างมากให้พร้อมครับ ผมอนุญาตอีกท่านหนึ่งนะครับ
ท่านนฤทธิ์ขำนุรักษ์แล้วก็จบแค่นี้นะครับ
และเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทราบว่าผมได้ประสานกับรัฐบาลไว้อย่างไรครับ
เชิญนะครับ ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนฤทธิ์ กำนุรักษ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุง พรรคประชาธิปัตย์
ผมเป็นรองประธานวิปพรรคประชาธิปัตย์และเป็นผู้รับผิดชอบในการประสาน
เรื่องการตอบกระทู้ของรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์กับวิปรัฐบาล
ผม ตามที่ท่านประธานได้กรุณาแจ้งเหตุผลข้อขัดข้องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นั้น ท่านได้ แจ้งข้อขัดข้องนั้นได้ครบถ้วนแล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ติดประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งมีเรื่องเกี่ยวกับเงินประกันรายได้ของพี่น้องเกษตรกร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
ทางเจ้าหน้าที่ได้เอามาให้ที่ทางลำตีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ได้ส่งมาเพื่อขอเลื่อนการตอบกระทู้
สิ่งที่ผมไม่สบายใจอย่างยิ่งก็คือหนังสือของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่นะครับ
ก็ยังไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎรเราในข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
เพราะว่าในข้อบังคับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดได้บอกไว้ชัดเจนว่าเหตุจำเป็นอะไร
และที่สำคัญที่สุดต้องต่อมีต่อด้วยนะครับในข้อบังคับว่า
และให้กำหนดว่าจะตอบได้เมื่อใด
แต่หนังสือฉบับนี้นะครับเหตุจำเป็นก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร
บอกว่าติดภารกิจสำคัญ
และไม่มีต่อด้วยนะครับว่าจะตอบกระทู้ที่ผมได้ขอถามในวันนี้เมื่อไหร่
งั้นผมจึงอยากหารือท่านประธานว่า
อยากให้แจ้งคณะรัฐมนตรีให้ทราบด้วยนะครับให้ดูข้อบังคับของสภาเราด้วย
ว่าหากจะเลื่อนให้ปฏิบัติตามข้อบังคับของสภาเราครับขอบคุณครับ

กระทู้ถามสดเนี่ย เราเพิ่งถามเมื่อตอน

เราเพิ่งถามเมื่อตอนเช้านี้เอง
รัฐมนตรีจะไม่มีโอกาสรู้ล่วงหน้า

แล้วตามข้อบังคับนั้นกระทู้ถามสดนี้
ถ้าไม่ได้ตอบในวันนี้ถ้าเราติดใจจะถามต่อ
ต้องเสนอต่อในครั้งต่อไป
เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีก็ไม่อาจจะตอบได้ว่า

เพราะไม่แน่ใจว่าครั้งต่อไปเราจะทำหรือไม่

กรณีนั้นเนี่ย รัฐมนตรีต้องแจ้งครับว่าจะตอบวันไหนครับ แล้วคำตอบจากรัฐมนตรีก็จะกำหนดระบุไว้เลยครับว่าวันนี้ไม่พร้อมแต่จะตอบในวันที่เท่านั้นเท่านั้นเพราะรัฐมนตรี
รู้ล่วงหน้าแล้วครับ ว่าเขาถามเรื่องอะไร
อันนี้คือแนวปฏิบัติที่อยากเรียนให้ทราบ

เมื่อได้รับรู้ว่ามีการเลื่อน
ผมก็ถือโอกาสนะครับหารือไปยังรัฐบาล
โดยได้เมื่อเช้านี้ได้หารือไปยังท่านรองนายกรมตรี
ท่านวิศนุดรวิศนุเครืองามนะครับว่า
สภาต้องขอความร่วมมือจากฝ่ายบริหารด้วย
เพราะ วันตอบกระทู้เนี่ย เป็นวันประชุมวันพฤหัส
ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เราเปิดสมัยประชุมครั้งแรก
ซึ่งคณะรัฐบาลก็รู้ว่าวันพฤหัสเนี่ย มีการถามกระทู้
เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องขอความร่วมมือว่า
ในกระทู้ทั่วไปนั้น จำเป็นจะต้องเตรียมตัวเพื่อตอบ
จะไปนัดหมายอื่นก็อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ
แต่ถ้าเป็นกระทู้ถามสดก็พอเข้าใจว่าอาจจะมีปัญหาบ้าง
แต่กระทู้ทั่วไปเนี่ยรู้ล่วงหน้าแหละครับ
มันก็ไม่ควรจะเป็นอะไรล่วงหน้าที่เห็นว่าไม่จำเป็นถึงที่สุด
อันนี้ผมก็ถือโอกาสเรียนพวกเราทราบว่าได้คุยกับท่านรองนายก
ในฐานะเป็นฝ่ายกฎหมายที่ท่านเข้าใจอะไรอยู่ดีอย่างดีแล้ว

อยากจะเรียนว่าโดยทั่วไปผมก็ชื่นชม รัฐมนตรีหลายท่านนะครับ
ที่มาตอบกระทู้อยู่เป็นปกติในฐานที่นั่งอยู่เป็นประจำ
เชิญรัฐมนตรีช่วยกลาโหมท่านรัฐมนตรีมหาดไทย
เหล่านี้ท่านก็มาตอบกระทู้อยู่เป็นประจำ

เรียกว่าไม่มาตอบหนีกระทู้กันเลย
จึงไม่ให้ประสบการณ์อดีตนั้นปรากฏ
ในเที่ยวนี้กระทู้จึงได้มีการพิจารณาไปถือว่ามากที่สุดนะครับ
เรียนพวกเรารับทราบได้ว่าตัวเลขเนี่ย

มีการตอบกระทู้ไปมากที่สุดเท่าที่เปรียบเทียบมาในอดีตที่ผ่านมา

แต่อย่างไรก็ตามกรณีเรื่องเดือดร้อนชาวบ้าน
อย่างที่พวกเราได้หยิบยกขึ้นมาเป็นเรื่องสด
วันนี้มีการประชุมครมพิเศษวันพฤหัส
ซึ่งปกติวันพฤหัสวันประชุมสภาเขาประชุมครมวันอังคาร
แต่รัฐบาลได้แจ้งนะครับท่านอาจารย์วิศนุได้แจ้งให้ผมทราบว่า
เนื่องจากว่าในสัปดาห์นี้วันอังคารไม่ได้มีการประชุมกรมอ
ก็เลยมานัดวันนี้ผมเลยขอร้องท่านว่า
ปกติวันพฤหัสเนี่ยเราได้กำหนดไว้ล่วงหน้าไม่ใช่มาบังคับวันนี้
จึงจำเป็นต้องขอความร่วมมือว่าถ้าเป็นไปได้รัฐมนตรีกรุณาอย่าไปนัดอย่างอื่นนะครับ
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะให้เป็นมาตรฐาน
พูดง่ายคือไม่เอาอดีตมาเป็นแบบอย่าง
ในสิ่งที่หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบแต่เอาเป็นมาตรฐานของเราในชุดนี้
ว่าวันข้างหน้าเผื่อใครมาเป็นรัฐบาล

ในการที่รับผิดชอบในการพินาเรื่องต่างในสภา

เพื่อให้งานของสภาได้ผ่านไปโดยเรียบร้อยนะครับ

และท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านก็รับปากว่าจะ
สิ่งที่ผมได้ฝากปรารภไปว่าต้องการความร่วมมือก็เรียนพวกเรา